ความพร้อมของทีมไทยต้องมาก่อนกับการแข่งขัน
อุ่นเครื่องนะครับที่มีการคิดคะแนนฟีฟ่า
เอามาฝากกันด้วยนะครับไทยจะเจอกับทางกาต้าอุ่นเครื่อง
ก่อนที่จะเจอกับซาวดีอาราเบียในบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีม
เป็นเกมแรกก่อนจะกลับมาที่ไทยนะครับในการเจอกับญี่ปุ่น
ดูความพร้อมกันหน่อยครับ จากการสเกาต์ทีมของทางซาอุดิอาระเบียที่เอาชนะลาว
นะครับทางไทยก็คาดการณ์ว่ารูปแบบไม่ได้แตกต่างจากเดิมครับ
โดยกุญสือของไทยอย่างพิซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองก็บอกว่า
คาดการณ์ไว้แล้วว่าเป็นยังไงแผนการเล่นก็จะเป็นอย่างนั้นดังนั้นเนี่ย
ไทยจะไม่ได้แคร์รูปแบบของซาอุดีอาราเบียมากนักแต่จะเน้นวิธีการเล่นของตัวเองมากกว่าครับ
ก็แน่นอนนะครับทุกทีมก็ต้องการเตรียมความพร้อม
เขาก็จำลองสถานการณ์ว่าเจอลาวก็เหมือนกับเจอไทยอย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้เนี่ย
เรามาเนี่ยเราต้องการแต้มเหมือนกัน ฉะนั้นในข้อมูลที่เราได้รับมาก็ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างจากที่ที่เราสเกาทีมเขาอยู่
ฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความพร้อมของเรามากกว่าว่าเราจะเจอกับเขาเนี่ยเราจะจัดการเขายังไงนะครับ
เกมอุ่นเครื่องวันนี้ห้าทุ่มนะครับหลายคนถามว่ามีถ่ายทอดสดไหมย้ำอีกครั้งไม่ต้องเปิดดูนะครับไม่มีเป็นเกมปิดนะครับคือเขาให้เตะกันเฉพาะนักเตะแล้วก็มีทีมงานนะครับที่เข้าไปได้นักข่าวไปได้แต่ไม่มีกล้องวิดีโอในการไปถ่ายดังนั้นก็จะไม่มีภาพมาฝากกันแน่นอนครับผลการแข่งขันก็อัปเดตเป็นเป็นข่าวธรรม
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจก่อนดวนกับทางซาวดีอาราเบียด้วยครับ
การเจอกันระหว่างไทยกับกาต้าในเกมเป็นทางการ สิบสี่ ครั้ง

แต่ว่าการเจอกันครั้งล่าสุดจริงคือปี สองพันสิบสาม นะครับ
ในการบุกไปเยือนไทยแพ้ศูนย์ต่อหนึ่งในยุคของวินนี่วินฟิตเชฟเฟอร์
ล่าสุดครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็รับคำยืนยันจากสมาคมฟุตบอลกาต้า
ว่าจะมีการเปลี่ยนทีมงานผู้ตัดสินจากชาวซาอุดิอาระเบียให้เป็นทีมงานบาเรนทั้งหมดครับ
ความเคลื่อนไหวของญี่ปุ่นกันบ้างคู่แข่งของไทยนะครับ
ในเกมนัดที่สองอยู่ร่วมกลุ่มเดียวกันครับบอลโลกรอบคัดเลือก
วันที่หนึ่งกันยายนแล้วก็จะบุกมาเยือนทีมไทยวันที่หกกันยายนนี้ออกมา
ก็อาจจะมีโอกาสในช่วงเกมแรกเหมือนกันนะครับ
ก็มีการให้ยื่นเงื่อนไขเสนอแผนงานนะครับภายในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
เงื่อนไขเบื้องต้นคือผู้จะเข้ามาดูแลชุดกีฬาผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่
ต้องมีทุนจดทะเบียนไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
สิทธิประโยชน์ลูกฟุตบอลสำหรับการแข่งขันต้องมีทุนจดทะเบียนไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
ขณะที่สินค้าที่ระลึกครับต้องมีทุนจดทะเบียนไม่น้อยกว่า ห้า ล้านบาท
ขณะที่บริษัทที่สนใจนะครับก็มีการเตรียมแผนงานเพื่อยื่นให้กับสมาคมฟุตบอล
ก่อนจะมีการประกาศผลการคัดเลือกวันที่เก้ากันยายนนี้ครับ
ประเด็นดราม่าอีกหนึ่งเรื่องนะครับของวงการฟุตซอลบอกว่า
จะมีการอัดฉีดเงินให้ตอนไหนกันในการเตรียมเงินที่จะให้นักเตะฟุตซอลนั้น
ล่าสุดครับบิ๊กปอมนะครับนายอดิศักดิ์เบญจสิริวัล
ที่เป็นการสนับสนุนทีมฟุตซอลไทยหลังจากผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตซอลโลกที่โคลอมเบีย
เป็นเงิน สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนบาท
และจะเพิ่มขึ้นตามผลงานหากเข้าถึงรอบลึกนะครับ
แต่ว่ายอดเงินทั้งหมดจะได้รับหลังจากจบการแข่งขันขณะเดียวกัน
สมาคมฟุตบอลนั้นยืนยันนะครับจะให้การสนับสนุนฟุตซอลทีมชาติไทย
ไม่น้อยหน้าทีมฟุตบอลชุดใหญ่อย่างแน่นอนครับ